มีคนไปพบศพผู้ชายอายุสามสิบสองปีค่ะ

ข้อมูลจากคนที่เป็นคนเฝ้าสุสานอยู่ในวัดแห่งนี้
บอกว่าจริงแล้วไม่ได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้

ก็เลยไม่มีข้อมูลส่วนตัวอะไรมากนักนะคะ
แต่ว่าตรวจสอบสภาพร่างกายแล้วเนี่ยนะคะสภาพศพ

คือบริเวณแผลฟกช้ำที่หน้าผากนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสพช้างเผือก
อำเภอเมืองเชียงใหม่รับแจ้งว่า

อยู่ในชาปนสถานวัดป่าแพ่ง
ถนนรัตนโกศิลป์ตำบลช้างม่อย
ประสานแพทย์และกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบนะคะ

ไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิต
สภาพศพคือสวมกางเกงขายาวสีดำ

ปรากฏว่าชื่อนายเจษฎาวงใหญ่อายุสามสิบสองปี
ภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลแม่ฮ้อยเงิน
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นพบว่าที่บริเวณหน้าผากของผู้ตาย
มีรอยเขียวช้ำบวมด้วยนะคะ
คล้ายกับมีร่องรอยการถูกทำร้ายมาก่อน
คาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงค่ะ
จากการสอบสวนคนเฝ้าสุสาน
ทราบว่าผู้ตายชอบดื่มสุรา
พอเมาเสร็จแล้วมาขออาศัยมาขอนอน
อยู่ภายในสุสานของวัดบ่อยก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
แต่เช้าวันนี้ก็เห็นนอนอยู่เข้าไปปลุกค่ะ

แต่พบว่าเสียชีวิตไปแล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ฟังเสียงผู้พบศพค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจตรวจสอบสภาพ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดไม่พบว่ามีเหตุทำร้ายร่างกาย
คาดว่าผู้ตายอาจจะเมาแล้วถูกทำร้ายร่างกายจากที่อื่น
ว่าเมาสุราจากนั้นล้มศีรษะกระแทกพื้น
ก่อนจะมานอนพักและเสียชีวิตที่จุดนี้
เบื้องต้นนำศพส่งผ่าชนะสูตรที่ภาคนิติเวชของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ